อยู่ที่วงการเพลงค่ะแต่ว่าเป็นน้องแพลวพลาวแสงทองนะคะ
บอกเลยว่าวันเกิดปีนี้แฮปปี้มากเวอร์
ได้ความอบอุ่นจาก เอฟ ซี ได้แฟนคลับนะคะเพียบเลยค่ะ
คือเมื่อวันก่อนเนี่ยก็งานโชว์แน่นเหมือนเดิม
และที่สำคัญไฮไลท์คือพวงมาลัยน้ำใจคุณผู้ชมค่ะ
ล้นคอจนต้องฝากเพื่อนอะเธอเธอเธอฝากคล้องพวงมาลัยให้ฉันที
อยากจะเป็นเพื่อนจังเลยให้เขามาฝากไว้
ขอสักพวงสองพวงนะคุณเนาะนะคะ
เยอะแค่ไหนถามใจดูเอาเถิดใครภาพเล่าเรื่อง
นี่คือความรักความเมตตาจากเหล่าแฟนคลับคนรักหมอลำนะคะ
สาวแพลวแสงทองมอบมาลัยน้ำใจมาเป็นพวงใหญ่แบบนี้เลย
เรียกว่าล้นคอคุณผู้ชมจนต้องฝากคนอื่นอะ
คล้องไปด้วยเลยก็แล้วกันซึ่งวันคล้ายวันเกิดของสาวแพลวสามสิบสี่กรัตปีนี้
ข่าวนี้ก็เลขสวยนะจ๊ะสามสี่สี่สามบอกเลยว่าค่ะ
มีแต่ความอบอุ่นทั้งนั้นไม่อบอุ่นยังไงคุณผู้ชม
เต็มเวทีขนาดนั้นเพราะนอกจากจะได้ของขวัญมากมายแล้วเนี่ย
น้องในทีมหมอลำค่ะยังพูดความในใจซึ้งกับเธอด้วยนะ
แล้วก็เอ็นดูน้องนาริตะคุณผู้ชมค่ะตัวเล็กเห็นไหมคะ
ใส่ชุดหมอลำจิ๋วค่ะที่เพิ่งตัดมาใหม่เพื่อการนี้เลย
ขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะคะ
งานนี้ค่ะสาวแพรวนะเธอก็ฝากขอบคุณซึ้งใจเลยไปหลายๆนะคะ
ไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่รักแล้วก็สนับสนุนวงหมอลำแสงทองฟินแลนด์ของเธอด้วยแล้วกัน

ขอพูดคำเดียวสั้นๆว่ารักค่ะ รักทุกคน ถึงแม้ว่าสิมีอุปสรรคเหตุให้เขาออกงานบ่ได้หรือบ่มีงาน
ขอให้เชื่อมั่นในตัว เราทั้งสองคนว่าจะพาทุกคนข้ามผ่านไปให้ได้ ครับ
ขอบคุณนี่นะคะนี่คือคำมั่นสัญญาจากหัวหน้าวงนะคะ
ให้กับลูกน้องในวงนะคะให้เชื่อมั่นเลย
นอกจากความชื่นมื้นที่ได้เห็นนี่แล้วนะคะ

สามีเขาฝั่งผู้ชายคนนี้นะฮะ
อันเป็นที่รักค่ะขอทำหน้าที่ลูกเขย
ร้องเพลงลำกรอนค่ะซึ่งเป็นเพลงที่แม่เท่า
ของแพลวนะอยากฟังตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

ให้แฟนได้ฟังพร้อมกันด้วยเลยแล้วกัน
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะคุณผู้ชม
จากเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละ
เป็นรถกระบะคันโตนี่เลยคุณผู้ชม

เป็นรถที่สาวแพลวเขาอยากได้มาตั้งนานแล้ว

แล้วก็จังหวะที่แบบรถขับเข้าไปจอดต่อหน้าสาวแพลวนั้น
โอ้โหคุณผู้ชมกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่

To you.
เอาเลย
ก็ขอบคุณสามีนะคะ
ได้ยินเสียงแต่เมื่อกี้ถึงกับสะดุ้งเลยนะคะคุณค่ะ
อันนิดนึงก็ละกันเผื่อใครยังไม่เห็น
เลขทะเบียนเขาพอผ่าน

บอกเลยบันเทิงไทยรัฐให้โชคมาหลายรายแล้ว

บอกว่าอุ๊ยรวยขนาดนี้ทำไมไม่ถอยรถหรูมาเลย

เอาไว้ทำมาหากิน ยอดนะชีวิตจริง
อุปกรณ์ในวงได้อีกเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะ